คุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบนท้องถนนกันหน่อย
ที่นครศรีธรรมราชนี่นะคะมีหญิงสาวคนนึงไปนั่งร้องไห้อยู่ริมถนน
มีพลเมืองดีเข้ามาช่วยนะคะแล้วเขาก็มีการพูดคุยกัน
แต่ว่าสาเหตุที่ผู้หญิงคนนี้เนี่ยมานั่งร้องไห้อยู่แบบนี้ทำไม

ปลอบใจเดี๋ยวเรามาตามเดี๋ยวเรามีคำตอบ
ตรงนี้เป็นจุดที่บริเวณคอสะพานริมถนนทุ่งใหญ่เขาพนมหมู่หนึ่ง
ที่ตำบลท่ายางนะคะอำเภอทุ่งใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราช
ในคลิปเห็นไหมคะมีหญิงสาวอายุสักประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ปีเนี่ย
นั่งร้องไห้อยู่แบบนี้ค่ะอยู่ข้างทาง
แล้วก็มีพลเมืองดีมาปลอบใจนะคะอายุสักประมาณ สี่สิบห้าถึงห้าสิบ ปี
ก็นั่งปลอบโยนเขานั่งปลอบให้กำลังใจ
สองคนนี้เขาคุยอะไรกันไปฟังกันเลยค่ะ
ใช้เวลาสักพักค่ะกว่าจะคุยกันแล้วก็รู้เรื่อง

ไปคือเสียใจกับเหตุการณ์ที่เพิ่งเจอมา
นะคะพลเมืองดีคนนี้คือนางสุมาพรมดนตรีอายุห้าสิบสี่ปีค่ะ
นางสุมาเขาเล่าบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นตอนที่ตัวเขาและสามี

ก็เห็นผู้หญิงคนนี้นั่งร้องไห้อยู่ริมถนนคนเดียว
ตัดสินใจจอดรถนะคะลงไปคุยกลัวว่าจะเกิดอันตราย
ถามไปถามมาก็เลยทราบว่าตัวผู้หญิงคนนี้ค่ะเขาทะเลาะกับสามีเขา
เขานั่งมอเตอร์ไซค์มากันสามคนตัวพ่อแม่แล้วก็ลูกนะคะ
สามีเนี่ยจอดรถจักรยานยนต์
พอทะเลาะกันสามีจอดรถมอเตอร์ไซค์แล้วก็ให้ภรรยาลงจากรถนะคะ
จากนั้นสามีก็ขี่มอเตอร์ไซค์จากไปหายไปเลยค่ะ
เสียใจนะคะเจอแบบนี้เธอก็เลยนั่งร้องไห้คนเดียวอยู่แบบนี้แหละค่ะ
แต่ก็ไม่ได้คิดนะคะว่าจะทำร้ายตัวเองหรือว่าจะคิดสั้นอะไร สักพักนึงเนี่ยค่ะได้ยินเสียงไหมคะน่าจะเป็นสามีย้อนกลับมา มารับแล้วก็ขี่รถจักรยาน ครับ